ไปต่อที่ความคืบหน้าของคดีที่ผู้กองโยครับตำรวจสพนายงจังหวัดตรัง
ถูกคนร้ายไปยิงจนเสียชีวิตขณะที่วิ่งออกกำลังกายในสนามกีฬานะครับ
ล่าสุดคนร้ายมามอบตัวแล้วนะครับถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
รับว่าทำไปเพราะความหึงหวงไปเจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันครับ
วินาทีชาวบ้านที่ไปวิ่งออกกำลังกาย

ควนหนังคำเทศบาลตำบลห้วยยอดจังหวัดรัง
ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ตอนนายอรุณโพธาวรอายุสามสิบปี
กำลังขับรถเก๋งหลังก่อเหตุยิงตำรวจน้ำดี
ร้อยตำรวจเอกสมพงศ์สุดชิมหรือผู้กองโยอายุสามสิบสามปี
รองสารวัตรสอบสวนสพนายง
ช่วยราชการพนักงานสอบสวนสพห้วยยอดจนเสียชีวิต
ก่อนเข้ามอบตัวพร้อมปืนลูกโม่จุดสามแปดและรถเก๋งคันที่ใช้ก่อเหตุ
สารภาพเป็นคนลงมือจริงสาเหตุเพราะไม่พอใจที่ผู้ตายแอบผัวพันกับภรรยา
จึงวางแผนมาดักยิง ก่อนเกิดเหตุนายอรุณแอบดูโทรศัพท์มือถือของภรรยา
เห็นผู้ตายกับภรรยาคุยไลน์กันจึงสวมรอยเป็นฝ่ายหญิงหลอกถามผู้กองว่าอยู่ที่ไหน
เมื่อรู้พิกัดก็รีบขับรถไปหาทันทีก่อนทั้งคู่จะชกต่อยกัน
จนผู้กองโยล้มทับรถจักรยานยนต์ชาวบ้านนายอรุณจึงเดินไปจ่อยิงทันที
ด้านภรรยาของผู้กองบอกว่าเธออยู่กินกับผู้กองมาห้าปีมีลูกชายหนึ่งคนอายุสี่ขวบ
แต่ตัวผู้กองเองจะอยู่ที่แฟลต์ตำรวจเพราะใกล้ที่ทำงานส่วนเธออยู่บ้านเลี้ยงลูก
ก่อนเกิดเหตุก็ยังพูดคุยกับสามีเรื่องลูกไม่มีลางสังหรณ์อะไร
ส่วนกรณีที่ผู้ต้องหาอ้างว่าสามีไปยุ่งเกี่ยวกับภรรยาเขานั้นไม่เป็นความจริง
เพราะตลอดเวลาที่คบหากันสามีไม่เคยมีเรื่องผู้หญิงหรือทำให้เธอไม่สบายใจ
นายเพียรสุดฉิมอายุห้าสิบสี่ปีพ่อของผู้กองโยผู้เสียชีวิตเปิดใจกับไทยรัฐทีวี
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคนร้ายก่อเหตุอุกอาจเกินไป
ตอนนี้ครอบครัวไม่มีใครทำใจได้เพราะมันเร็วเกินที่จะทำใจยอมรับ
ส่วนกรณีที่ผู้ต้องหาอ้างว่าลูกชายไปผัวพันกับภรรยาเชื่อว่าไม่เป็นความจริง
ก็ทุกคนไม่มีเขาไม่เชื่อหรอกเรื่องนั้น ไม่มีใครเชื่อ เพราะมันไม่เคยมีประวัติโพเดียมในในเมืองที่คนเยอะ ที่สนามกีฬาว่าอย่างนั้นวันหลังเขาเขาว่าก้าวใจปิด แต่ยิงก็ตายแล้ว
ถ้าจริงแล้วอยากจะให้ประหารนั้นเป็นตัวอย่างจะบ้างก็ดี
ขณะที่พ่อของผู้ก่อเหตุบอกว่าหลังเกิดเหตุลูกสะพ้ายเองก็ยอมรับ
ว่าผู้กองโยแชทไลน์ไปหาเธอจริง
และรู้สึกเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ซึ่งหลังเกิดเหตุตัวลูกชายเองก็มากอด
บอกว่าพ่อไปโรงพักกันเถอะผมฆ่าคน
มาถึงจอดรถแล้วก็มันลงมาถึงอากอดผมมันว่าผมยิงเขามันก็
เสียใจเลยนะ ก็เพราะว่าสาเหตุเลยมันว่าเรื่อง ย่ามกันกันพอย่ามมันทนไม่ได้มันโมโหเลย อ่าแล้วกลับมันเอาปืนให้ผมแล้วกลับป้า ไปป้าไปโรงพักเลยก็มันทำผิดแล้วก็ยอม

ตัวผู้ต้องหาถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พร้อมคุมตัวส่งฝากขังศาลจังหวัดตรังแล้ว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน